ตำรวจก็บอกว่าโอ้โห เร็วเหลือเกิน
ผู้ต้องหาหลบหนีออกจากโรงพักเลยนะครับ
ขณะที่นำตัวผู้ต้องหาออกมาจากห้องสอบสวน

แล้วก็ต้องเอาออกมาอีกทีไปที่ห้องเยี่ยม

ปรากฏว่าระหว่างนั้นจากห้องขังไปที่ห้องเยี่ยม
ผู้ต้องขังรายนี้วิ่งปรู๊ดหลบหนีไปเลย
นี่ครับเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นกรณีที่นายสมบัติกูลหลังนะฮะ

ซึ่งจริงแล้วเขามีความผิดเรื่องเกี่ยวกับคดียาเสพติด
และถูกตำรวจชุดสืบสวนสพอ่าวนางตามจับกลุ่มตัวได้
แต่ว่าผู้ต้องหาอาศัยจังหวะที่ตำรวจนำตัวออกมาจากห้องขัง

ปรากฏว่าตำรวจก็ใส่กุญแจมือผู้ต้องขังไว้แล้วนะ
แต่ผู้ต้องขังอาศัยจังหวะที่เผลอครับ
เปิดประตูวิ่งหนีออกไปทางด้านหน้าสพอ่าวนางวิ่งปรูไปเลย
หลบหนีเข้าไปในป่าบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสพอ่าวนางนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนระดมกำลังออกค้นหาทั่วบริเวณสนามกีฬา
ซึ่งเป็นป่าบรกยังไม่พบนะฮะ
ยังไม่พบตัวผู้ต้องหารายนี้
คาดว่าน่าจะวิ่งหลบหนีออกไปทางด้านหลังสนามกีฬา
ซึ่งเป็นย่านชุมชนแล้วก็มีถนนออกไปได้หลายเส้นทางนะครับ
อกจากนี้ทางชุดสืบสวนได้แกะรอยล่าตัวของผู้ต้องหา
จากกล้องวงจรปิดเพื่อดูเส้นทางหลบหนีนะครับ
แล้วก็ออกไปตรวจสอบที่บ้านของผู้ต้องหา
ในพื้นที่แต่ก็ไม่พบเบาะแส
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ สิบนาฬิกานะครับ
พลตำรวจตรีชัยวัดอุ้ยคำ

ได้เรียกประชุมชุดสืบสวนจากสพอ่าวนาง
และชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบี

โดยชุดสืบสวนได้รายงานเพิ่มเติม
ว่านายสมบัติน่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่จังหวัดกระบี่แล้ว
เนื่องจากมีพยานพบเห็นผู้ต้องหาบรายนี้
กลับไปที่บ้านในพื้นที่ตำบลเขาทอง
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังจากหลบหนีออกจากสภอ่าวนางนะครับ
โดยมีเพื่อนใช้รถจักรยานยนต์มารับ
แล้วก็มีการแวะเติมน้ำมันในพื้นที่ตำบลเขาทอง

จากนั้นผู้ต้องหานะฮะได้นัดหมายให้เพื่อนอีกคนเนี่ย
นำรถมารับออกไปจากบ้านอีกทีหนึ่ง
คาดว่าน่าจะหลบหนีออกไปซ่อนตัวที่บ้านของเพื่อนนี่แหละครับ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวนะฮะ
ขณะเดียวกันคุณผู้การตำรวจนะ
ผู้การตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ผู้การสั่งตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจที่เข้าเวร

ถึงปล่อยให้ผู้ต้องหาหลบหนีออกไปได้
ถ้าขาดตกบกพร่องนะคุณนะ
ทำงานไม่รอบครอบนะฮะ
ก็จะพิจารณาโทษทางวินัยต่อไปนะครับ